ยังจะร้องเพลงอีกนะ เออแล้วก็ยืนขยับตัวเหมือนเต้นนิดนิดอะ
เมื่อกี้ได้ยินแววแบบไม่ตายก็ดีแล้ว
เออนี่แหละประโยคนี้แหละมันเป็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เขาเอาคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็แคปชั่นเมาค่ะเจนน่าจะเมาค่ะ
แล้วก็บอกว่าถึงได้ไปยืนเต้นอย่างอารมณ์ดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้หญิงที่เมาแล้วขับคนนี้ขับรถไปชน
รถจักรยานยนต์ของย่าและหลานและหลานอายุห้าขวบเองอะน้องเด็กมากนะคะ
ย่าหลาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ชิดข้างทางแล้วไม่รู้จะชิดยังไงแล้วก็ยังไปชนเขาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากอำเภอเมืองสะแก้ว
และระหว่างที่ตำรวจกู้ภัยและชาวบ้านลงไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บก็เห็นภาพนี้แหละค่ะ
ผู้หญิงร้องเพลงเจนค่ะเจนค่ะนี่แหละค่ะ
ลงมาจากรถและสภาพตัวเขานะคือพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
แล้วก็เนื้อตัวเปียกไปหมดเลยไม่ยอมเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บด้วย
ไม่ไปถามไม่ไปถ่ายอะไรเลยเอาแต่ยืนกดโทรศัพท์มือถือ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับผู้ประสบเหตุนะคะเป็นลูกชายของผู้ประสบเหตุ
เล่าให้ฟังว่าอาการของแม่ตอนนี้จำอะไรไม่ค่อยได้
ตัวเองไม่ได้มาขอโทษนะส่งน้องสาวมาขอโทษ
อ้างว่าตอนนั้นก้มหยิบโทรศัพท์มือถือเงยหน้าขึ้นมาถนนหายค่ะ
แต่ตัวเขาแล้วก็ญาติญาติมีหนึ่งอย่างที่ยังติดใจ
อยากให้มาขอโทษเพราะจากในคลิปคุณผู้ชมจะได้ยินช่วงหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้พูดคำว่าไม่ตายก็ดีแล้ว
อยากให้มาขอโทษตรงนี้ ฟังเสียงญาติผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ

ไม่พอใจแล้วคือเจ็บใจมากก็คือ
ที่เขาพูดว่าไม่ตายก็ดีแล้ว ไม่พอนะครับ
ผมชนเสร็จเขายังมีอารมณ์ไปยืนร้องเพลง อย่างสบายใจ

นี่คือที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังเลย

ที่ผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
เหมือนเมาเหล้าแล้วก็โวยวายว่าตัวเองเส้นใหญ่เนี่ยครับ
ญาติของเขาเจ็บใจชาวบ้านก็เจ็บใจ

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอย่ามาเผือกบอกแบบนี้ด่าเขาแบบนี้นะคะ
แล้วก็ไปตามหาซิผู้หญิงคนนี้เป็นใครค่ะ
ปรากฏว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษา
ในวันเกิดเหตุไปเล่นน้ำแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาค่ะ
พอเล่นน้ำเสร็จขับรถออกมาแบบเร็วเลยนะ
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ย่าหลาน
เรื่องคดีตำรวจสพบ้านใหม่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจเลือดว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่า
และวันนี้ค่ะจะนัดหมายทั้งสองฝ่าย
เจรจามาพูดคุยกันที่โรงพัก
หากผลตรวจเลือดออกมาแล้วมันไปเจอแอลกอฮอล์เนี่ย

เมาแล้วขับแล้วก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ